อีกอย่างหนึ่งนะคุณนะมันก็ไม่รักดีเหมือนกัน
ล้อของเรามันก็ควรอยู่ที่รถของเราแต่ขับไปดีล้อเนี่ยกระเด็นพุ่งเข้าบ้านนะฮะ
ทะลุหลังคาจนเข้าบ้านของชาวบ้าน
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุที่น่าตกอกตกใจ
ไปดูล้อปริศนานี้ลอยเข้าบ้านกันนะครับ
ดีกันไม่โดนกระจกเขา อะเบี้ยวยกล้อไปเลย เนี่ยว่าเด้งผ่าน

อืมฟาดเคราะห์ปีใหม่

ก็ต้องอยู่ติดรถแต่เหตุฉะไหนล้อไปอยู่ในบ้าน
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับเป็นที่น่าตกอกตกใจมากนะครับเพราะ
ว่าล้อของรถกระบะคันหนึ่งพุ่งมาที่หลังคาบ้าน
คุณคิดภาพนะว่ามันจะลอยละลิ้วสูงมาแค่ไหน
พอมาถึงหลังคาบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสองทับสอง หมู่ หก ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
พอเนี่ยทะลุไปหลังคาบ้าน ไปชนกับกำแพง ทะลุฝ้าก่อนนะ ค่ะ อืม
ฝ้ากำแพงจนถึงพื้นในบ้านนะคุณบ้านนี้เป็นบ้านของคุณป้าทองศรีอิ่มทรัพย์นะครับ
คุณผู้ชมฮะคุณป้าโชคดีไม่อยู่บ้านคุณป้าบอกว่าไปเยี่ยมลูกสาวที่กรุงเทพในช่วงปีใหม่นะครับ
แต่มีเพื่อนบ้านบอกว่าเธอเธอมีล้อรถหลุดกระเด็นตกใส่หลังคาบ้าน
ทะลุเข้าไปในตัวบ้านได้รับความเสียหาย
บอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงล้อจะมาจากไหน
รีบกลับมาดูโอ้โหคุณผู้ชมความเสียหายเกิดขึ้นในบ้านแบบนี้นะครับ
สำรวจในห้องนอนถึงกับตกใจเพราะว่าล้อรถยนต์มันทะลุเข้ามาแล้วนะฮะ
แล้วก็มีเศษฝ้ากระเบื้องตกเกลื่อนที่พื้นห้อง
คุณป้าบอกโชคดีไม่มีใครอยู่บ้านนะคุณนะ
ไม่มีใครนอนอยู่หรือเดินไปเดินมาในห้องนี้

กระเบื้องแตกไปเก้าแผ่นฝ้าหลังคาเมทัลชีส

รวมให้ช่างมาตีราคาก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ
ขณะที่ตำรวจสพโพธารามเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกู้ภัยสว่างราชบุรีนะฮะ

สบศหกหกเจ็ดเก้า นครปฐมจอดอยู่ข้างทาง
คุณว่าจะครบ สามสิบสอง ไหมรถคันนี้

ล้อด้านหน้าซ้ายหลุดหายไปฮะ
รถคันนี้มีนายสำรวยรวยรื่นอายุสามสิบปี
เป็นคนขับไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
นายสำรวยบอกว่าขับรถไปส่งของทะเล

ล้อด้านหน้าซ้ายมันหลุดกระเด็นไป
เห็นกับตาเลยว่ามันลอยแล้วลิ้วไปชนหลังคา
ลอยสูงขึ้นไปจนทะลุตัวบ้านแบบนี้นะครับ
ทีนี้ก็พยายามลงไปจะเรียกเจ้าของบ้าน
ไม่มีใครตอบรับเพื่อนบ้านบอกเจ้าของไม่อยู่
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ

ช่วงก่อนปีใหม่นะผมก็เช็คแล้วนะ
ผมเอารถไปซ่อมที่อู่มา
คาดว่าช่างไขน็อตล้อผมไม่แน่น
ทำให้น็อตมันคลายคลายไปคลายมา
ล้อมันก็คลายตัวหลุดไปนู่นนะฮะ
นี่อุตส่าห์จะเตือนกันนะว่าให้ไปเช็คไปเช็ครถให้ดี

แล้วแล้วตอนนี้แจ้งทางอู่ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะ
อู่ก็พร้อมที่จะเอามาดูแล
แล้วก็ทางคนขับพี่สำรวยก็พร้อม
ชดใช้ความเสียหายให้แก่เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ